ส่วนตอนนี้นะคะประกาศออกมาแล้วทั้งสิบสองจังหวัด
มี สิบสอง จังหวัดในประเทศไทยที่ห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
หรือว่าสุราต่างคือก่อนหน้านี้ประกาศไปล่วงหน้าแล้ว
ประมาณสิบเอ็ดจังหวัดแต่ล่าสุดเป็นกรุงเทพมหานคร
ก็คือผลพวงต่อเนื่องจากการขอความร่วมมือว่าให้งดการกระจัดกิจกรรมสงกรานต์เนี่ยแหละ
งกรานเสร็จปุ๊บก็ต้องมีการตั้งวงดื่มเหล้ากันใช่ไหมนี่แหละค่ะ
เป็นสาเหตุอย่างหนึ่งที่มีการงดเลยตั้งแต่สิบถึงยี่สิบเมษา
ใช่ค่ะสาเหตุไปถามหลายคนนะคนที่ดื่มกันเนี่ย
สาเหตุทำไมถึงดื่มเข้าสังคมโอ้ตอนนี้เข้าสังคมไม่ได้นะคะ
ตอนนี้งดเว้นไปก่อนเนี่ยนะคะนี่คือที่มาของประกาศล่าสุดของพื้นที่กรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะ

แต่นอกจากเรื่องของการห้ามจำหน่ายสุราและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สิบวันเต็มๆแล้ว
มีเรื่องอื่นด้วยที่ประกาศออกมาเนี่ยนะคะ เป็นมาตรการการยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ก็คือร้านอาหารที่จำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มที่อยู่ในคูหาที่อยู่ในรถเข็นที่อยู่ในแผงลอยเนี่ย
ให้เปิดได้ตั้งแต่เวลาสี่นาฬิกาหนึ่งนาทีไปจนถึงยี่สิบสองนาฬิกา
แต่ย้ำว่าเฉพาะการจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มเพื่อกลับนำไปบริโภค
ก็ให้ปิดตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงตีสี่ลักษณะเหมือนกันเลยนะคะ
คือเอาอย่างนี้คิดง่ายง่ายอิงเคอร์ฟิลล์เป็นหลัก นอกจากนี้นะคะ
เรื่องเกี่ยวกับรายละเอียดร้านค้าหรือสถานประกอบการขายสุราประเภทหนึ่ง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

จำหน่ายสุราของกรุงเทพมหานครนะคะ ถือว่าเป็นจังหวัดล่าสุดค่ะ ซึ่งก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยนะคะ
มีอยู่สิบสองจังหวัดเอาที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้แล้วนะคะ
กลนครเชียงใหม่ระยองบุรีรำมุกดาหารสุพรรณบุรี
นครปฐมลำพูนชนบุรีสุรินเพชรชบูรณ์
และล่าสุดก็คือกรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะที่บอกว่าแบบนี้
อยากให้คุณผู้ชมอิงคำสั่งของแต่ละจังหวัด
เป็นหลักด้วยใครที่อยู่จังหวัดไหนติดตามข่าว
เขาจะมีเพจเฟซบุ๊คประจำจังหวัดอยู่หรือเป็นเพจเฟซบุ๊คประชาสัมพันธ์ของจังหวัด
ดติดตามไว้เลยเพราะว่าแต่ละจังหวัดจะมีคำสั่งที่แตกต่างกันไปเนาะ
แล้วก็เมื่อวานนี้หลังจากที่กรุงเทพมหานครนะประกาศงดขายแอลกอฮอล์ตั้งแต่ สิบถึงยี่สิบ เมษายน
หลังจากนั้นเนี่ยตอนแรกคุณบอกสิบสองจังหวัดใช่ไหม
คุณผู้ชมค่ะหลายจังหวัดเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่าเอาด้วย
ก็เลยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนตอนนี้เป็นยี่สิบเอ็ดจังหวัดแล้ว
อย่างที่คุณสุภาษาราบอกไปนะคะว่าต้องติดตามมาตรการคำสั่งของแต่ละจังหวัด
เพราะไม่ใช่ว่าจะงดขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะบางจังหวัด
จังหวัดก็งดขายตั้งแต่หกโมงเย็นถึงหกโมงเช้า
แต่ละจังหวัดมีคำสั่งที่แตกต่างกันออกไปนะคะ